มาช่วงนี้นะคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนนกันหน่อยนะคะ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ขับรถด้วยสติอย่าประมาทนะคะ
จุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือที่จังหวัดจันทบุรี

หลบรถจักรยานยนต์ที่มีหญิงท้องแก่
รถเก๋งเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนรักษักชมูล
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสักประมาณตีสามที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นตำรวจสภเมืองจันทบุรีนะคะก็เลยลงพื้นที่
แล้วก็ประสานกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ
ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เกิดเหตุเป็นถนนขาออกตัวเมืองจันทบุรี
หงายท้องอยู่กลางถนนสภาพคือเสียหายทั้งคันแบบนี้ค่ะ
ไปพบกับนายนรงชัยกฤษฎาพิวัฒน์อายุสามสิบเก้าปี
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่ศีรษะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุยังพบโคนเสาไฟฟ้าข้างทาง
มีรอยพุ่งชนอย่างแรง
ชิ้นส่วนรถยนต์กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
ใกล้กับรถเก๋งไปพบรถจักรยานยนต์สภาพคือพังเสียหายยับเยินเช่นเดียวกัน
มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวสวนศรีมาศ
เธอคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะมีบาดแผลตามลำตัว
แล้วก็เธอตั้งคันท้องแก่อายุคันคือแปดเดือนด้วยนะคะ
ตรวจสอบที่เบาะนั่งคนขับภายในรถเก๋งไปพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งศพ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือตัดทางงัดซากรถแล้วก็นำร่างออกมา
ทราบชื่อคนเสียชีวิตก็คือนายจตุรงสาคเรศอายุ สี่สิบเอ็ด ปี มีใบ
มีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ขาหักทั้งสองข้าง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุยังพบด้วยนะคะว่ารถเก๋ง
คันเกิดเหตุน่าจะขับมาด้วยความเร็วเนื่องจากว่าเป็นทางตรง
ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณไม่ค่อยมีรถสัญจรด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมาช่วงยูเทิร์นช่วงจุดกลับรถนั่นแหละค่ะ
ก็เลยเกิดการเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนท้องที่
หรือใครไปที่นั่นบ่อยเนี่ยจะพบเลยนะคะว่า
เป็นบริเวณที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
เพื่อดำเนินคดีกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ